ตอนนี้ออกมาเปิดเผยความลับส่วนตัวนะ
เรื่องของการเก็บไข่นั่นเอง

ยังไม่อยากมีตอนนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้
บอกเลยว่าเตรียมเคลียร์คิวงานละครค่ะ
เพื่อไปพบแพทย์ทำการฝากไข่ใหม่อีกครั้ง
หลังจากก่อนหน้านี้เธอได้เคยฝากเอาไว้แล้ว

รู้เหมือนกันนะคุณไข่มันหมดอายุได้
หรอหมดอายุได้เหรอ หมดอายุแล้วก็ต้องไปฝากใหม่นั่นเองค่ะ
อัปเดตถึงสถานะความสัมพันธ์กับหวานใจไฮโซเซนด้วยนะคะ
ว่าทุกอย่างยังคงราบรื่นเข้ากันได้ดีค่ะ
ส่วนแพลนข่าวดีงานวิวาค่ะ
ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันนะคะ
อีกทั้งยังไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรด้วย
ที่ตอนนี้แหมเพื่อนสาวในกลุ่มเนี่ย

แล้วก็ปั๊มทายาทแสงหน้ากันไปหมดแล้วด้วยค่ะ
มันมีหมดอายุด้วยอะ มันมีมันมีหมดอายุค่ะ ต้องมีไปต่ออายุไหมหรือว่าไปเปลี่ยนขาย

เดี๋ยวถ่ายละครเสร็จอาจจะไปฝากเพิ่มค่ะ
เพราะจริงคือพอเริ่มอายุมันมีอายุ
มันไม่แข็งแรงเท่าแบบยี่สิบสองอะไรอย่างนี้ไม่ได้
เรียนหนังสือจบทำงานแป๊บนึง

แล้วก็ให้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมของมันเอง
กดดันกว่านี้แต่ตอนนี้คือแบบ
เออตอนนี้คือแบบเบื่อแล้วอะแบบชินแล้วอะค่ะ
มันเอาของเราเรื่องของเราดีกว่า